คุณผู้ชมครับมีเรื่องราวสุดรันทศของผู้ชายคนหนึ่ง
นะฮะความจริงต้องรวมถึงครอบครัวเขาด้วยซึ่งคือคุณ
ตากับคุณแม่ เดี๋ยวดูภาพนะฮะผู้ชายคนนี้ชื่อเล่น ใช่ค่ะ
ชาวบ้านเรียกน้องออสอายุยี่สิบสองปีแล้วนะฮะแต่ว่า
เป็นออทิสติกด้วย และนี่คือพังผืด เริ่มจากเป็นฝี ใช่ค่ะ
จากนั้นเนี่ยคือแม้ว่าจะเคยไปหาคุณหมอแต่มันก็รามไป
เรื่อยนี่นะคะต้องทายากันอยู่ตลอดนะคะเป็นแผล
เป็นหนองจนเป็นแผลเป็นแล้วมันก็เนี่ยฮะ บวมเป่งทั่วตัวไปหมดค่ะ
ด้านหลังนี่ก็มี ใช่ค่ะจะยกแขนจะอะไรก็ลำบากมากค่ะ
ลำบากมากฮะบ้านอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับ
ไม่ได้เป็นบ้านของครอบครัวเขานะครับอาศัยที่วัดอยู่ นะฮะ
นายบุญยฤทธิ์ เทพเผาหรือว่าออสอายุยี่สิบสองปีนะครับ
ชาวบ้านบอกว่านี่คือคนที่เป็นมนุษย์พังผืดก็ได้
เพราะว่าขึ้นเต็มไปหมดเป็นชาวอำเภอขานุวรรลักษบุรี
จังหวัดกำแพงเพชรนะครับนี่ฮะเป็นปุ่มเป็นป่ำแบบเนี้ย
ยกมือยกไม้แทบไม่ขึ้นอะ ผิวหนังมันตึงไปหมดนะครับ
ตามหน้าตามหลังลำคอแขนลงมาถึงเอว
เคลื่อนไหวลำบากมากนะครับน้องออสอยู่กับคุณตา
คุณตาชื่อในอิงเทพเผาอายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะฮะ
คุณตาคอยดูแลหลานอยู่เนี่ยฮะทาหยุกทายาให้ทุกวัน
หลานชายคนนี้เป็นออทิสติกด้วยต้องล้างแผลทุกวันด้วย
มันมีหนองขึ้นตามจุด เนี่ย นี่คือเจ้าหน้าที่ที่วันนี้เข้าไปช่วยนะฮะ
คุณตาของน้องออสเนี่ยบอกว่าหลานชายน่าสงสารมาก
แม่ของน้องออสก็คือลูกสาวคุณตาเนี่ยแม่เป็นออทิสติก
ก่อนที่น้องออสจะเกิดมาตอนนั้นเนี่ยตาอิงเนี่ยไปรับจ้างแบกข้าวโพดที่จังหวัดตาก
ไปสามเดือน กลับมาเนี่ยพบว่าเอ้าลูกสาวที่อยู่ที่บ้านที่กำแพงเพชรท้อง
เพราะมีผู้ชายเนี่ยรู้ว่าตาไม่อยู่บ้าน แอบมาข่มขืนลูกสาวตาที่เป็นออทิสติกจนตั้งท้อง
ซึ่งยังไม่รู้เลยว่าเป็นใคร สุดท้ายตอนเจ็ดเดือนเนี่ยก็คลอดน้องออสออกมา
แล้วน้องออสก็ออทิสติกเหมือนคุณแม่ เดี๋ยวฟังคุณตานะฮะ
ไปแบกข้าวโพดอยู่แม่สอด สามเดือน นานไหม อ่าพอสามเดือนกลับมา
กลับมาที กลับมาแล้วเป็นไง กลับมาแล้วก็มาเจอลูกอะ
บอกเขาท้อง ตอนนี้ก็สอบถามเขาเขาก็ พูดไม่รู้เรื่อง
เราก็ไม่รู้ว่า เขาเขาท้องได้ยังไงเขาถูกข่มขืน
ถูกอะไรยังไง น่าจะเป็นเป็นแบบนั้น เราก็เป็นออทิสติกเนี่ยนะ
ครับ ครับ ก็ยังมีคนใจร้ายมาทำอีก แล้วก็คลอดเขาออกมา ครับ
คลอดเขาตอนอายุเท่าไหร่ อายุครรภ์ คลอดเขาเมื่อ
เจ็ดเดือน ครับ อ๋อเจ็ดเดือน อืมนะนี่นี่คือเรื่องจริง ครับ
เรื่องจริง คุณตาบอกว่าตอนเด็กเนี่ย ออสยังไม่ได้มีอาการอะไร
ตามร่างกายแบบนี้นะฮะก็ออทิสติกก็ไปเรียนที่โรงเรียนเด็กพิเศษ
ที่นครสวรรค์ เรียนชั้นป สี่ อายุ สิบสอง ออสเริ่มเป็นฝีเล็ก
คางด้านขวาก่อนแล้วทีนี้มันลามไปเรื่อยพาไปรักษาที่โรงพยาบาล
นะฮะหมอก็ให้ยามากินให้ยาทาแต่แผลมันก็ลุกลามอันไหนที่แห้งแล้ว
มันกลายเป็นแผลเป็นแล้วมันก็กลายเป็นแผลเป็นที่นูนขึ้นเป็นพังผืด
เกาะเต็มไปหมดจนทุกวันนี้ มันเยอะขนาดนี้ เป็นแบบนี้มาสิบปีได้แล้วฮะ ค่ะ
จนแบบแขนนี่ก็ขึ้นจนยกไม่ได้อะที่ที่อยู่เนี่ยเป็นวัดโป่งขามนะฮะ
ที่ดินของวัดวัดท่านให้มาสร้างเป็นบ้านไม้เล็กให้อยู่อะ
ถามว่ามีรายได้อะไรก็จากเงินผู้พิการเงินคนชะลาของตา
ส่วนแม่ของน้องออสเป็นออทิสติกแต่ไปช่วยล้างจานล้างชามแลกข้าวจากวัด
หลวงตาพระที่วัดท่านก็ให้ข้าวมาประทังชีวิต ส่วนโรตเตอรี่จังหวัดกำแพงเพชรตอนนี้ ค่ะ
เข้ามาช่วยเหลือเบื้องต้นแล้วนะครับก็มีการเปิดบัญชีธนาคารตามนี้นะครับ
ตอนนี้ก็มีผู้ที่โอนเงินมาช่วยเหลือผ่านบัญชีของคุณตาของน้องออส นี่ฮะ
ซึ่งก็มีการตั้งกรรมการขึ้นมาแล้วเพื่อจะดูแลว่าจะใช้เงินให้เป็นประโยชน์ที่สุด
นี่ฮะ นี่นะครับเผื่อใครต้องการช่วยเหลือนะฮะ
สำหรับน้องออสแล้วก็คุณตา ซึ่งตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองไปคุยดูหน่อยดีกว่า ค่ะ
ใช่ค่ะครับนะคะตอนนี้คุยกับน้องออสนะคะ
คุณตาด้วยนะคะแล้วก็คุณสิริมนต์นะคะก็เป็นนายกสโมสรโรตารีในพื้นที่นะคะ
ที่มาช่วยเหลือครอบครัวนี้นี่นะคะคุยกันทางวีดีโอคอร์นะคะ
สวัสดีทั้งสามท่านค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้
ก็รู้สึกดีใจมากเลยนะคะที่ว่าทางไทยรัฐทีวีได้อุตส่าห์มาทำข่าวอันนี้ให้นะคะ
ครับคุณคุณคุณสิริมนต์ครับตอนนี้ทางน้องออสเนี่ย ค่ะ
เรื่องของอาการต่างอาการเจ็บอาการปวดหรือว่าการรักษาตรงนี้เนี่ย
มีคุณหมอที่จะเข้ามาดูแลอย่างต่อเนื่องหรือยังฮะ ยังค่ะคือออสเนี่ย
ยังอยู่ในช่วงที่ว่ารอส่งตัวไปรักษาค่ะเพราะว่าช่วงนี้โควิดนะคะ
ทางโรงพยาบาลก็ไม่ได้ให้ไปนอนแอดมิตรนะคะ อ๋อค่ะได้มีการสอบถามคุณหมอเบื้องต้นไหมคะ
ว่าอาการของน้องออสเนี่ยพอที่จะช่วยเหลือรักษายังไงได้บ้าง
อาการจะดีขึ้นไหม อาการของออสนะคะทุกวันนี้ก็ยังมีการอักเสบอยู่ทั้งตัวนะคะ
เขายังมีสภาพบาดแผลก็ยังมีน้ำหนองไหลอยู่อะค่ะ
เพราะว่าการดูแลก็คือคุณตาเขาก็เช็ดแผลเองทำแผลเอง
ซึ่งมันก็ตามสภาพอะค่ะมันก็ไม่ค่อยสะอาดอะค่ะ
พอหายจุดนี้ก็ขึ้นจุดอื่นก็ลามไปทั้งหลัง
ครึ่งตัวบนเนี่ยค่ะเขาเป็นหมดเลย ค่ะแล้วแล้วยาที่ต้องใช้ตอนนี้มีอะไรบ้างคะ
คุณสิริมนต์คะเผื่อคุณผู้ชมอยากจะช่วยเหลือบริจาคในส่วนนี้ด้วยนะคะ
ค่ะตอนนี้เขาใช้ก็จะเป็นสำลีฆ่าเชื้อนะคะที่แบบว่าพันอบฆ่าเชื้อค่ะ
แล้วก็เป็นน้ำเกลือล้างแผล แล้วก็เป็นโพวีดินที่ทาแผลสดอะนะคะ
อ่าค่ะแล้วก็มีครีมที่คุณหมอให้มาค่ะที่ทาอยู่ค่ะอืม
ยานี้เพียงพอใช่ไหมฮะเพียง แต่ว่ายัง ไปไป โรงพยาบาลไม่ได้แค่นั้นเอง แล้วก็เป็น ยาแก้อักเสบค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าสภาพบาดแผลของเขาเนี่ยที่ถามกับคุณหมอโรคผิวหนังนะคะ
คือมันต้องแอดมิตรแล้วก็รักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะถึงจะมีสิทธิ์ที่จะหายแห้งได้ค่ะ
คือถ้ายังปล่อยไว้ที่บ้านอย่างนี้มันก็คงไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ
เพราะสิบปีแล้วที่เขาเป็นอย่างเงี้ยค่ะ อืมแต่เนื่องด้วยโควิดสิบเก้าด้วยนะคะ
คุณสิริมนต์คะแล้วมีโอกาสที่น้องจะได้เข้าไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลเมื่อไหร่คะเนี่ย
เอ่อก็ก็ต้องรอรอทางทางโรงพยาบาลแจ้ง มาล่ะค่ะเพราะจริงๆแล้ว ออสเนี่ยขอเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์นะคะ อืม ค่ะ
ขอของ สมเด็จพระสว่างสมเด็จฟ้าหญิงองค์เล็กอะค่ะค่ะขอเป็นคนไข้และ
แล้วก็ได้รับพระราชทานแล้วนะคะแต่ว่ายังอยู่ในระหว่างขั้นตอนที่รอ
ดังนั้นระหว่างรอคอยเนี่ยค่ะอยากได้รับความช่วยเหลืออะไรเพิ่มเติมบ้างคะ
บอกผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีได้เลยนะคะ
ค่ะก็คือว่าออสเนี่ยเขา ด้วยความที่แบบว่าไม่มีเลยอะค่ะที่บ้านยากจนมาก
แล้วก็ไม่มีแม้กระทั่งว่าถ้าเกิดเขาไปรักษาเขาก็ไม่มีค่ารถไป
แล้วก็คุณตาเขาก็ไม่มีอาชีพค่ะยังชีพกันโดยแค่เบี้ยคนพิการเท่านั้นเองนะคะ
ทั้งครอบครัวช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยค่ะ
ตอนนี้น้องออสกับคุณตาเขาเขาจะได้ยินผมกับคุณเขมสอนพูดไหมฮะหรือว่าได้ฟังหรือต้องให้คุณสิริมนต์
ไม่ได้ยินค่ะแต่ว่าคุณคุณตาได้ยินค่ะ
คุณตาได้ยินใช่ไหมคุณตาคุณตาตอนนี้ มีคนที่บริจาคเงินมาช่วยเหลืออยู่พอสมควร

ดีใจมากครับที่เขาช่วยเหลือดูแล ดีใจมากๆเลย
ค่ะ คุณตาค่ะ

เป็นกำลังใจให้คุณตาคุณตาอยากจะพูดอะไรบ้างไหมคะที่คนส่งความช่วยเหลือไปให้นะคะ
แล้วก็ยังจะส่งไปให้ต่อเนื่องเราขึ้นเลขบัญชีให้หน้าจอค่ะคุณตาคะ
ครับอยากจะขอขอบคุณทั้งหลายพี่น้องที่ช่วยเหลือ
เพราะว่าถ้าเขาไม่ช่วยมาผมก็ไม่ได้อะไรครับ
เงินเงินส่วน ไม่มีทางไปทางไหน
เงินส่วนที่ประชาชนช่วยเหลือมาเนี่ยคุณตา จะเอาไปใช้รักษาหลานชายแล้วจะเอาไปทำอะไรยังไงบ้างไหมครับ

บ้านที่อยู่เนี่ยนะคะเป็นบ้านที่วัดเขาให้เป็นที่สำหรับอาศัยอาศัยอยู่จนจนแบบ คือคล้ายเขาไม่มีที่ไปอะค่ะ
ก็ให้ที่แล้วก็ทางอบตก็มาทำเป็นห้องเล็กให้นะคะ
แต่ว่าเขาไม่มีไม่มีกรรมสิทธิ์อะค่ะ
แล้วคุณแม่เขาเนี่ยก็เป็นออทิสติกนะคะ
ทุกวันนี้ก็คือเดินไปล้างจานให้วัดแล้วก็ได้กับข้าวจากหลวงพ่อมาทาน นะคะ
ที่ยังชีพอยู่ทุกวันนี้ค่ะได้เป็นอาหารมาทานค่ะ
คุณสิริมนต์คะแล้วแบบนี้จะช่วยเหลือเพิ่มเติมได้ยังไงดี
อย่างน้องออสเนี่ยก็รอไปโรงพยาบาลใช่ไหมคะ
แล้วอย่างคุณตาอย่างคุณแม่ของน้องออสคือทั้งครอบครัวเรื่องที่อยู่เรื่องอะไรก็ตามเนี่ย

ก็อยากจะ ขอให้แบบถ้ามีผู้ใจบุญช่วยนะคะ
ก็อยากจะให้ช่วยกันคนละนิดละหน่อยค่ะ
เพราะว่าเขาก็ไม่มีจริงเป็นครอบครัวที่น่าสงสารค่ะ
ฝากถามน้องออสหน่อยได้ไหมฮะว่าว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้อาการเจ็บผงเจ็บแผลอะไรดีขึ้นบ้างไหม
หรือว่ารู้สึกยังไงบ้างทราบข่าวไหมฮะว่ามีคนมาช่วยออสเยอะเลย
ออสดีใจไหมลูกมีคนมาช่วยเยอะเลย

แต่ก็ เจ็บแผลไหมลูก
อยากให้กำลังใจน้องออสนะคะน้องออสได้ยินเราไหมคะ

ไม่ได้ยินนะคะ ฝากให้ กำลังใจด้วยพี่สิริมนต์คะฝากบอกน้องออสหน่อยคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะให้กำลังใจน้องออสและครอบครัวนะคะ ก็ คุณ

ทุกคนให้กำลังใจนะลูกค่ะ
คุณสิริมนต์ครับเดี๋ยวเราคงจะต้องต้องเท่านี้ก่อนแต่ว่าให้คุณตาช่วยพูดอะไรฝากขอบคุณคนไทยที่ช่วยเหลือน้ำใจคนไทยอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ
ขอไมค์ให้คุณตาด้วยครับคุณสินมนต์ครับ

ผมขอขอบคุณที่ ที่ทุกคนได้ช่วยเหลือ เหมือนกับว่าช่วยชุบชีวิตให้ใหม่
ช่วยต้องเพราะว่าถ้าไม่มีใครช่วยเหลือก็คงจะต้องอยู่อย่างนี้นะครับ
หลานต้องเจ็บอยู่อย่างนี้จะรักษาหลานให้หาย
อย่างอื่นก็คงไม่มีอะไรแล้วครับ

ขอให้หายไวแล้วก็ได้มีชีวิต
ออสเขาอยากพูดอะไรนิดนึงนะคะ

ออสอยากหาย คนไทยช่วยกันแล้วออสขอให้ออสหายนะ

กำลังใจให้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ

เป็นกำลังใจให้นะครับขอบพระคุณคุณสิริมนต์ด้วย
บริจาคเงินช่วยเหลือไปเนี่ยโอ้โหนี่เป็นบุญจริงของครอบครัวนี้อย่างที่คุณตาบอก
ใช่ค่ะนี่นะคะ